สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ของไว้ประคองไว้
ไปไปไป

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุก

เห็นรถ
ติดรถแล้ว

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน

ดันไม่ดัน

เอาเอา เอา

โอ้ตาย

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน